เรื่องรุมช่วยชีวิตรุมช่วยสุดชีวิตโลมาเกยตื้น หาดป่าตอง ครับ
คือมันมาเกยตื้นลักษณะของมันมันบาดเจ็บที่หาง
แล้วคิดว่ามันคงว่ายน้ำต่อไปไม่ได้ค่ะ
กลายเป็นว่าสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องเศร้านะคะ
คุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศกันหน่อยนะคะจุดนี้แหละค่ะ
แล้วเห็นไหมคะนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติมารุมดู
โลมาเนี่ยตอนแรกมันกำลังแหวกว่ายว่ายน้ำอยู่ผิวตรงนี้
ลักษณะคือชายฝั่งเลย

ตอนแรกมีไลฟ์การ์ดของหาดนำผ้าใบมาคุมโลมาเอาไว้
เพื่อไม่ให้โลมามันว่ายน้ำหนีไป

แล้วระหว่างนั้นก็มีกู้ภัยรวมถึงนักท่องเที่ยวคอยดูแลก่อน
มีอีกทีมหนึ่งเขาโทรประสานผู้เชี่ยวชาญจากสองหน่วยงาน

แล้วก็ศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอันดามันตอนบนนะคะ
หลังจากนั้นไม่นานเจ้าหน้าที่ก็มานะคะมาตรวจสอบแล้วก็มาดูซิว่ามันเจ็บตรงไหนอย่างไร
พบว่าโลมาเนี่ยมีแผลที่หางนะคะ
คาดว่ามันน่าจะป่วยก็เลยทำให้ว่ายน้ำไม่ไหว
ทำให้ถูกเนี่ยคลื่นซัดเกยชายหาดแบบนี้
แล้วมีคนไปพบนะคะล่าสุดเนี่ยเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยนำโลมาตัวนี้ไปอนุบาลแล้วแต่เป็นเรื่องเศร้าจริงๆนะคะ

โอ้โห น่าเศร้านะ น่าเสียดายนะ ค่ะ